คนมาด้วยกันกินจะหมดแล้วเนี่ย

น้ำเดือดครับใส่ถ้วยแล้วสาดมาเลยฮะ
สาดมาเต็มหน้าไอ้คนที่พูดแบบผมแบบนี้
ไปดูครับนี่ดูสภาพสิ

ใช่เข้าตาด้วยน้ำร้อน
นายทาราแสงทองคำอายุห้าสิบสอง
ปีนี่ครับที่ศีรษะที่ใบหน้าที่ตาข้างขวา
แล้วก็ไหล่ซ้ายมีผ้าพันแผลครับ

เข้าแจ้งความที่สพท่าหินจังหวัดลบบุรี
หลังจากถูกพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
สาดน้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังร้อนใส่
จนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะครับ

ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งหนึ่ง
บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีหมู่หนึ่ง

สั่งก๋วยเตี๋ยวคนละชามนะครับ
ซึ่งเจ้านายก็สั่งก๋วยเตี๋ยวจนกินจะหมดแล้ว

ก็เลยตะโกนถามว่าเออเมื่อไหร่จะได้

แต่ด้วยความที่นะฮะเขาเนี่ย
อาจจะเป็นคนพูดเสียงดังคนโดนน้ำร้อนนะนะ

ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวได้นะครับที่กำลังเดือดอยู่ในหม้อเนี่ย

นายประสิทธิ์ศรีสุวรรณอายุสี่สิบห้าปี

หลังจากถูกเชิญตัวมาสอบสวนนะครับ

ใส่ลูกค้าชั่ววูบหงุดหงิด

ประกอบกับนะเขาเป็นโรคลมชักด้วย

แล้วก็มีการจ่ายเงินเยียวยากันนะฮะ
จาก ห้าหมื่น นะฮะต่อรองกันแล้ว

มันเป็นคดีอาญายอมความกันไม่ได้

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บไป

เป็นอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ

เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมากว่ายี่สิบปีแล้ว

เป็นลมชักต้องกินยาเป็นประจำ

อาการกำเริบขึ้นมาก็มีนะ

กรุณาสั่งให้รู้เรื่อง เห็นป้ายไหมเมื่อกี้ นะครับ

จะเสียงเบาลงแล้วก็จะไม่โมโหหิว